คืออโนะเนี่ยมาจากอโนไทย
ชื่อจริงคืออโนไทยนิรุตติเมธี
คือจริงๆ ต้องบอกก่อนว่า base พื้นฐานเนี้ยเป็น graphic designer
เรียน graphic design ที่ออสเตรเลียเมลเบิร์นค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เราอะแปลงออกมา
ชอบมาวาดรูปผสมกับ skill ที่ได้เรียนมาบ้างใช่
คือเราไม่ได้จบแบบจิตรกรรม เราคงไม่ได้วาดรูปจ๋าแบบอาจารย์ อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ชอบและความรักในงานนี้ก็เลยก็ทำมาเรื่อยๆอะค่ะ
มันก็คือการเป็นเหมือนการ์ตูนมากกว่าเหมือน character อืม
เราเนว่าคนตอนแรกจำเนได้จากแบบลายเส้นหรือสีสันหรือความความน่ารักแต่มีความแปลก
คือถ้าพี่มองงานดีๆ มันจะมันน่ารักแต่มัน creepy อะ
คือจริงๆเราเนี่ยก็ทำหลายอย่างเนี่ยเองเป็นพิธีกรด้วย รับกราฟิกทำอันนี้

ก็คุยเป็นเราค่อยๆเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอะ
แล้วแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนเรา มีหลาย ๆ กลุ่มเนาะ
แต่เรา need เพื่อนกลุ่มแบบเนี้ย
คือ เนเลยรักศิลปะมาก
เพราะว่ามันทำให้คนที่ชอบอะไรเหมือนกัน มาเจอกันเป็นเพื่อนกันได้

นี้จะเหมือนคนยอตัวเองเวลาวาดเสร็จ
เพราะว่าเนะก็จะแบบ โฮ้ยสวยอะน่ารักอะ
แล้วเนว่ามันไม่ต้องอายที่จะพูดแบบนั้น
เพราะว่าถ้าคุณทำเองแล้วคุณไม่ได้บอกว่านะชอบอะ
ถ้าคุณยังไม่ชอบแสดงว่ามันก็ยังไม่ดีอะ
แต่ถ้าเกิดเวลาเราใส่ชุดแล้วแบบโอ้ยสวยว่ะ

เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องจบงานโดยการที่มองกำแพงแล้ว
แบบ น่ารักจังเลยตล

ถามว่าอันไหนชอบเหมือนเหมือนกันหมด
แต่อันที่ท้าทายที่สุดก็คืออันล่าสุดที่โรงแรมเป็นโฮสเทลอยู่ตรงสุขุมวิท เก้าสิบเจ็ด
อะสูง สิบสอง เมตรอะ

แล้วเขาตั้งนั่งร้านให้เน
แบบเนทจะร้องไห้อะทำไปร้องไห้
ก็เลยรู้สึกประทับใจกับอันนั้นแหละ
งานนี้ก็เลยเป็นครั้งแรกที่จะโบตัวอโนะ
ซึ่งพี่จะเห็นรอบๆงานเป็นอีตัวตาเดียว

ค่ะ คือจริงๆ นั่นน่ะเนะอะ มันต้องคิดมาสักพักแหละว่า อะไรคือจะเป็นตัวอันโนะของเรา
เน่ถึงนึกถึงไอ้ตัว ตาเดียว
น่ารักน่ารักคล้ายๆมันเหมือนเกิดมาจากเมฆมันมีปีก ค่ะ
แล้วที่เนชอบตาเดียวเพราะว่าจริงๆเนสายตาไม่ดี
คือเนแทบจะใช้สายตาข้างเดียวจริงๆในชีวิตประจำวันใช่

ค่ะ ไม่ไม่คือสงสัยนิดนึงคือแบบค่า
ก็มีการเพ่งเยอะขึ้น อาจจะมีแบบเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง
แต่เนว่ามันคือเสน่ห์คือเนบอกแล้วว่ามันเนว่ามันไม่มีอะไรผิด เลย อืม อืม
คิดว่าใช่เพราะตราบใดที่คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณทำอะแล้วทำออกมาให้ดีอะ
ก็ก็ไม่ผิด เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใคร ค่ะ อืมอืม อืม
มันต้องมีบ้างค่ะ แต่ทุกครั้งถ้าเกิดมีแสดงว่าเราเครียดละ
แสดงเราไม่มีความสุขละก็ต้องกลับมากับตัวว่าเฮ้ยอย่าลืมดิ
เราทำเพราะเราจะมีความสุข ไม่ใช่ทำเพื่อกดดัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องหายใจลึกๆแล้วเริ่มใหม่ว่าเดี๋ยวมันก็ดี
คิดไปเลยวาดไปเลยยังวาดอะไรไม่ออกวาดไปเลย
ตอนแรกก็ยังคิดไม่ออกเหมือนพนักงานอันเนี้ย ตอนแรกกดดันมาก
แต่ตอนหลังแบบไหนลองปล่อยตัวปล่อยใจอยากวาดอะไรก็วาดสิแล้วมันมา มันก็มา
เนเป็นลูกคนเดียวค่ะที่บ้านเป็นค่ายมวย
ก็โตมากับแบบเนถึงเป็นคนตลกตลกเพราะว่าอยู่กับแบบ นักมวยค่าย อ่า
อะไรเงี้ยพ่อพูดตลอดว่าไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าจะเอาดีทางวาดรูป
ก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ตอนเด็กๆเนี่ยชอบดิสนีย์มากนะ
เป็นคนที่ไม่ชอบแอนิเมชันแบบแบบแบบคอมพิวเตอร์

ไม่เคยตอบไม่ได้เลยคำนี้

แค่นี้ก็คือประสบความสำเร็จสำหรับแม่เรานะ

ครอบครัวดี มากๆคือแบบดี มาก
ว่านอนหลับหรือเปล่าไม่ต้องเครียดนะ

ไม่เคยอยากย้อนแก้ไขอะไรเลยในอดีตค่ะ

มันทำให้เนะกล้าที่จะพูดว่า
มันจะมีเรื่องไม่ดีอะไรในชีวิตเราบ้าง
มันคือการที่เราโตในระดับหนึ่ง

เนอาจจะไม่ได้ตรัสรู้ถึงสัจจะชีวิตอะไรบางอย่างก็ได้

ไม่ได้แน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก

จริงๆมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากอะค่ะ

ชีวิตเรามันอยู่ภายใต้ธรรมชาติแน่นอน
ประมาณเนี้ยอยากให้รับมือกับมันให้ได้อะไร